เป็นคลิปจากโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
เหตุการณ์ทะเลาะกันบนท้องถนนนะคะ
ระบุว่าเป็นพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
คู่กรณีเนี่ยนะคะมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงค่ะ

ก็คือมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เพราะว่า
เขาบอกว่าผู้หญิงที่เป็นคู่กรณีโดนลูกหลงไปเยอะเลย
ทั้งเตะทั้งถีบทั้งต่อยเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยถ่ายคลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
นี่จะเห็นนะคะมีผู้ชายขับรถเบนท์
ผู้ชายขับรถเมนนี่คือคนสวมเสื้อสีเหลืองนะ

เพราะว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์มา

ผู้หญิงสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นค่ะ
ฝ่ายคนขับรถเบ้นหลังจากที่มีปัญหาก็ลงมา
ลงมานะคะก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากัน
ก็ถูกไปทั้งเตะทั้งถีบทั้งต่อย
หมายถึงฝ่ายที่เป็นรถจักรยานยนต์เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ

คนที่อยู่บริเวณนั้นเขาก็พยายามมาห้าม
พยายามมาดึงออกเพราะว่ามันเกิดขึ้นกลางถนนแบบนี้

มันจะเกิดการจราจรติดขัดเนี่ยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเอาคลิปนี้มาเผยแพร่
แล้วก็บอกแชร์ให้หน่อยแชร์ต่อไปให้หน่อย
เพราะอยากรู้ว่าผู้ชายคนที่ขับรถเบนส์เนี่ย
เป็นใครมีอิทธิพลมาจากไหนถึงได้ทำขนาดนี้
แล้วก็ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าโลตัสนะคะ
สาขาคลองรังจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
น้องชายของผู้โพสต์เขาบอกว่าน้องชายของเขาเนี่ยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะยูเทิร์น
หมายถึงน้องชายเขาเป็นคู่กรณีคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าน้องชายเขาขี่รถจักรยานยนต์มาจะยูเทิร์น
จู่รถเบนท์ค่ะขับมาด้วยความเร็ว
ยูเทิร์นเช่นเดียวกันและลักษณะคือจะเข้ามาใกล้มาก
ลักษณะเหมือนจะเฉียวรถจักรยานยนต์ก็เลยกลัว

จากนั้นคนขับรถเบนท์ค่ะขับมาปาดหน้าเลย
แล้วก็ลงมาต่อยกันนัวเนียแบบนี้
เขาบอกว่าน้องเขานะถูกเตะเข้าที่หน้า
หน้าบวมเลยฟันแตกและยังเตะแฟนน้อง
ซึ่งเป็นผู้หญิงอีกด้วยค่ะ
ผมเงียบเงียบเพราะว่าจะไม่อยากมีปัญหา
ก็คือแบบผมว่าเออไอ้

ทำอะไรประมาณนี้ครับเขาแบบมาหา
ผมก็บอกว่าเออผมบีบแต่เพื่อเป็นสัญญาณ
เพราะว่าผมกลัวพี่จะออกมานะอะไรประมาณนี้
ฝั่งคู่กรณีก็คือรถจักรยานยนต์ละ

มาฟังคู่กรณีก็คือคนขับรถเบนท์หน่อย

ชื่อว่านายสมบูรณ์แพงมาอายุห้าสิบสองปีเนี่ยนะคะ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วน

เขาก็ยอมรับว่าคนในคลิปนะเป็นเขาเองแหละ
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพลั้งมือไปหน่อย
ทำให้ฝ่ายหญิงได้รับบาดเจ็บ
แต่เรื่องราวมันไม่ได้เป็นไปตามคลิปสักทีเดียว
เพราะคลิปถูกตัดมาเฉพาะในมุมที่เขาไปกระทำคู่กรณี
ความจริงคือฝั่งรถจักรยานยนต์มาหาเรื่องก่อน
และฝ่ายหญิงลงมาผลักเขาจนเป็นเหตุให้เกิดการโมโห
คนเราไม่ใช่บีบแต่ครั้งเดียว แล้ววิ่งไปตบเขาเลยมันไม่ใช่
แต่เขามาตัดเอาคลิปตรงเนี้ย ที่ผมมาทะเลาะกันอยู่ตรงเนี้ย
เอามาแค่นั้นแหละผมยอมรับว่าผมหลุดไปที่ผมโมโหแล้วผมไม่ลงมือก่อน
ก็ว่ากันไปตามผิดกฎหมายก็ลงโทษผมไป
แต่ว่าถามว่าคนที่ไปลงโซเชียลลักษณะอย่างเนี้ย
ใส่ความผมขนาดเนี้ยทำให้คนอื่นบิดเบือนบิดเบือนและเข้าใจผิดผมขนาดเนี้ย
ใช่ไหมมันมันเกินไปหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้เหวี่ยงผมล้มจริงไหม
ผมลุกขึ้นมาผมก็มีอารมณ์เหมือนกันเอาแค่เฉพาะที่ผมเอาคืน
ผมไม่ได้ทำร้ายอะไรเขามากมายเลยไปดูไปดูบาดแผลให้เขาไปแจ้งความไปตรวจร่างกายได้เลย
คนเราไม่ใช่บีบแตรครั้งเดียว แล้ว วิ่งไปตบเขาเลยมันไม่ใช่ ในฝั่งของคนขับ รถเบนซ์ก็ บอกว่าผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรมากมาย
ไปแจ้งความไว้เลยฝั่งรถจักรยานยนต์เขาไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สพศรีมหาโพธิค่ะให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้นายสมบูรณ์เนี่ยนะคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายและตำรวจก็ได้ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้ว
และตอนนี้รอผลตรวจจากแพทย์แล้วจะออกหมายเรียกคู่กรณีมาสอบสวนต่อไปค่ะ